มาดูกันต่อกับข่าวของหมากปลินค่ะ

ก็โดนแซวกันเยอะนะคะเพราะว่ามีช็อตเด็ดช็อตดัง

แล้วเขาก็บอกว่าทำไมตอนนี้หมากปรินหน้านี่มันคาง
มันแหลมเหลือเกินนะคะคุณผู้ ชม ใช่ ก็เลยไปเมาส์มอยกันนะคะว่าหมาก ไปทำ หน้าเหมือนคิมหรือเปล่า ไม่รู้นะคะคุณผู้ชมแต่ ว่าจริงๆแล้วอาจจะผอมลง คือหน้าเขาคล้ายกันมากสองคนนี้เออพบแพทย์เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะ
หรือไม่นะคะรวมไป ถึงเรื่องงานแต่งจะมี ไหมซ้อมพรีเวดดิ้งหรือเปล่าคะอาจัดไปเลยค่ะหมากปริญแต่เขาผอมลงนะหล่อขึ้น นี่กลับจาก เกาหลีเลยนะเนี่ยอะไปฟังเลย อืมเขาผอมลงค่ะ หล่อขึ้น

ด้วยผอมลงครับจริงก็ต้องขอบคุณพี่แอน
ที่บังคับเรานะฮะ

แสดงว่าปีหน้าจะมีลุ้นเหรอ อุ้ยไม่

อย่างที่บอกไปก็ตอนนี้ก็ทำงานเก็บเงินไปเรื่อยก่อน

พร้อมทางใจพร้อมครับ
เดี๋ยวรอว่ากันเพราะว่าตอนนี้มันก็มันก็
เราก็ใช้เวลาศึกษาเรื่องนี้ไปเรื่อยๆแล้วกัน ว่าภาพพรีเวดดิ้งเหรอซ้อมเหรอ ซ้อมเหรอ ก็ถ่ายๆไปก่อนซ้อมๆไปก่อนแล้วกัน อาจจะเอารูปพวกนี้แหละเอาเป็นรูปพรีเวดดิ้ง ซ้อมซ้อมซ้อมซ้อม พูดเป็นในๆนะอาจจะเอารูปพวกนี้แหละใช้เป็นรูปพรีเวดดิ้งดิฉันว่าหมากปริญเนี่ยต้องโทรไปขอบคุณ
พี่แวจงสอม
แต่ว่าไม่ได้ไปทำศัยกรรมนะคะ ตอนนี้ทำใจให้รักคิมเบอร์รี่คนเดียวเลยล่ะค่ะ
บอกแล้วกลัวเข็มจะแย่นะคะ